ช่วงนี้ดูสถิติอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายกันหน่อยนะคะ
สปฐเขาออกมาเปิดเผยในวันที่สี่เขาบอกว่าน่าพอใจขึ้น
เพราะว่าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของผู้เสียชีวิต
มันลดลงมาหน่อยนึงค่ะสปทได้ออกมาสรุปสถิติอุบัติเหตุ
ทางถนนประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
เสียชีวิตห้าสิบเก้าศพบาดเจ็บห้าร้อยเก้าสิบแปดคน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือที่เชียงรายค่ะ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด
อยู่ที่ฉะเชิงเทราสี่ศพนะคะ และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุด
ก็คือที่เชียงรายแล้วก็ร้อยเอ็ดยี่สิบคน ถ้ารวมทั้งหมดสี่วันเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว สองพันสองร้อยสามสิบสอง ครั้ง เสียชีวิตไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ศพ
และบาดเจ็บ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง รายค่ะ จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
มีทั้งหมดสิบสองจังหวัดด้วยกันนะคะส่วนนครศรีธรรมราชสถิติอุบัติเหตุ
และผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุด ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
คือนครราชศรีมาแล้วก็อุดรธานีค่ะ สำหรับสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ
ยังคงเป็นเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วนะคะ
และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุหลักก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนเดิม
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายน
จะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมาก
เตรียมความพร้อมแล้วก็เปิดช่องทางพิเศษระบายรถบนเส้นทางหลัก
ถนนสายมิตรภาพถนนสายเอเชียแล้วก็จัดจิตอาสาไปประจำจุดตามปั๊มน้ำมัน
คาดว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการพักรถที่อาจจะทำให้การจราจรติดขัดได้
ซึ่งท่านบอกว่าสถิติอุบัติเหตุตลอดสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
น่าพอใจเพราะตัวเลขผู้เสียชีวิตลดลงจากปีก่อนค่ะ
การทำผิดแบบไม่หลับจำหรือว่าแม้กระทั่งหน่วยงานต่าง
ศาลก็จะได้อาจจะใช้ดุลพินิจในการที่จะไม่รอลงอาญาแล้วก็มา
พิพากษาจำคุกนะครับมากขึ้นนะครับ ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
ก็พบผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
โดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่

เจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการนี้ไปแล้ว

เป็นรถจักรยานยนต์ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คัน
แล้วก็รถยนต์ เก้าร้อยห้าสิบสี่ คันค่ะ
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนนะคะ
พลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
ฝากความห่วงใยไปยังประชาชนที่กำลังเดินทางกลับกันด้วย
ขอให้มีสติในการขับรถอย่าขับรถเร็ว

และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจและทหาร
เสียสละเวลาช่วงวันหยุดเทศกาลมาปฏิบัติหน้าที่
ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
แล้วก็ขอให้กำลังใจในการทำงานสำหรับช่วงเวลาที่เหลือ
เพื่อส่งประชาชนให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะ

เพราะว่าตอนไปเนี่ยยังสดชื่นอยู่ใช่ตอนกลับเนี่ยบางคนก็โอ้โห เหนื่อยแล้วอะ
ฉลองกันมาเต็มคราบเลยไม่รู้ว่านอนพักผ่อนพอหรือเปล่านะฮะ